คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดอ่างทองมีหญิงวัยสี่สิบห้าปี
ขับรถพาสามีชาวต่างชาติกับลูกสองคนกลับมาจากสิงห์บุรี
ระหว่างทางเกิดไฟไหม้รถขึ้นนะครับ

แต่โชคดีที่คนในรถหนีออกมาได้ทัน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ปลอดภัย นางมณีกองเนียมอายุ สี่สิบห้า ปีคนขับรถเก๋งเปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุขับรถมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พร้อมกับสามีชาวต่างชาติและลูกอีกสองคน
มุ่งหน้ากลับบ้านเกิดที่จังหวัดสิงห์บุรี

ก่อนจะมีไฟลุกไหม้ออกมาจากใต้ท้องรถ
จึงพยายามเบรกแต่เครื่องยนต์ขัดข้องและดับไปเอง
ปล่อยให้รถไหลไปตามทางจนหยุดนิ่ง
จึงรีบเปิดประตูและหยิบข้าวของหนีออกมาได้อย่างปลอดภัย
ที่จังหวัดบุรีรำนายอ่อนตาโชคชัยอายุห้าสิบสองปี
วัยหกขวบและลูกชายวัยเจ็ดขวบที่โรงเรียน
หลังหยุดยาวช่วงปีใหม่แต่เสียหลักพุ่งชนต้นไม้ข้างทาง
บริเวณปากทางเข้าบ้านโคกรักตะบนปังกูอำเภอประโคนชัย
ทำให้นายอ่อนตาเสียชีวิตคาที่
ส่วนลูกชายและลูกสาวบาดเจ็บติดภายใน
กู้ภัยสว่างจัญญธรรมต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางอยู่นานกว่า สี่สิบ นาที
จึงสามารถนำเด็กทั้งสองคนออกมาได้ก่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ภรรยามาถึงที่เกิดเหตุเห็นศพสามีร่ำไห้อย่างน่าเวทนา
เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากอาการหลับใน
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถกระบะ
แล้วถูกรถเก๋งชนซ้ำบนถนนสายร้อยเอ็ดมหาสารคาม
บริเวณบ้านหวานไฟตะบนเหล่าขามอำเภอเมืองร้อยเอ็ด
เหตุที่เกิดขึ้นทำให้นางพิทยากุลกิจอายุ สี่สิบสี่ ปีคนขับขี่เสียชีวิตคาที่
ส่วนลูกสาวอายุ สิบห้า ปีที่นั่งซ้อนมาด้วยได้รับบาดเจ็บสาหัส
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายกำลังขี่รถไปส่งลูกสาวที่โรงเรียน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุชนท้ายกับรถกระบะจนล้มลง
แล้วถูกรถเก๋งชนซ้ำทำให้เสียชีวิตและลูกสาวได้รับบาดเจ็บสาหัส
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถจักรยานยนต์ถูกรถกระบะ
ขับตีคู่กันมาเฉียวชนจนพลิกคว่ำหลายตลบ
ก่อนจะฟาดกับเสาป้ายบอกทางบริเวณปากซอยชุมชนภัยกลางดอน
ถนนสุขประยูนในพื้นที่หมู่สองตะบนดอนหัวร่ออำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ปฏิเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายนัทมนต์สินส่งอายุ สิบห้า ปี

คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้ระบาดเจ็บ
ศีรษะมีบาดแผลชะกันอาการสาหัส
กู้ภัยพยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตและรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

ส่วนรถกระบะคู่กรณีขับหลบหนีมุ่งหน้าอำเภอพนัฐนิคม
เจ้าหน้าที่เตรียมตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่าง
เพื่อติดตามจับกลุ่มคนขับรถกระบะมาดำเนินคดีตามกฎหมาย